คือวันนี้มันมีข่าวทั้งวันเกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำ
ว่าตกลงจะเข้าไม่เข้าจะเลื่อนออกไปแค่ไหน

คือเอาเอาแท้ที่จริงตอนนี้เนี่ยนะคะ
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพิจารณาเรื่องเรือดำน้ำเนี่ย
ถือว่าก็ยังไม่เสด็จน้ำพอที่จะคุยกันป่ะคะ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับขอเรียนชี้แจงคุณจอมขวัญนะครับว่า
คือวันนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เราได้มีการคุยกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับว่า
การพิจารณาเนี่ยเพื่อให้เกิดความรอบครอบเนี่ย
อนุกรรมธิการชี้แจงเนี่ยก็คงไม่เพียงพอนะครับ
ในส่วนอนุกรรมการครุภัณฑ์นะครับ ค่ะ
ก็คงไม่เพียงพอคงต้องเชิญ ตัวแทนของกองทัพเรือ
แล้วก็กระทรวงกราโหมเนี่ย
ชี้แจงเพิ่มเติมเพื่อให้กรรมธิการเนี่ยทั้งเจ็ดสิบสองท่านเนี่ย
ได้มีข้อมูลครบถ้วนในการลงมติว่าจะ
อนุมัติหรือไม่อนุมัติงบประมาณให้นะครับ
ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ทำให้เนี่ยวันนี้เนี่ย
ทางตัวแทนกระทรวงกลาโหมและกองทัพเรือคงไม่สะดวกมาชี้แจง
นะครับเพราะว่าเบอร์หกก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ย
ความน่าจะเป็นในการที่จะลงมติในการพิจารณางบประมาณ
การซื้อเรือดำน้ำเนี่ยคงไม่น่าจะเกิดขึ้นในวันนี้ครับ
คุณอัครเดชค่ะคุณอัครเดชค่ะคือเรียนขออธิบายเพิ่มเติมหน่อย
คือตกลงแล้วเนี่ยการที่มีมติห้าต่อสี่ของของชุดเล็กเนี่ยนะคะ
ว่าให้ซื้อเรือดำน้ำเนี่ยมันไม่ได้ล็อกอยู่แล้วเหรอคะ
ว่าชุดใหญ่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมตินี้ได้นะคะ
ในหน้าที่ที่กรรมธิการได้มอบหมายให้
ฉะนั้นเนี่ย ฉะนั้นอำนาจในการพิจารณาเนี่ย
พิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติเนี่ยอยู่ที่กรรมาธิการวิสามัญครับไม่ใช่อนุกรรมาธิการนะครับ เพราะฉะนั้นมติห้าต่อสี่ไม่ได้มีผลอะไร
กับการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นของชุดใหญ่ถูกไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับก็อยู่ที่การลงมติในชุดใหญ่ครับ

ที่บอกว่าทัพเรือกับกลาโหมจะมาไม่ทัน
คือจริงแล้วณตอนนี้คือเรียกเรียกมาเรียกมาเตรียมพร้อมวันนี้แล้วหรือยังคะ

วันนี้แหละครับวันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ชุดที่ห้าก็คืออนุกรรมธิการเรื่องของคารุพันธ์เข้าชี้แจงเนี่ย
ถ้าในที่ประชุมเนี่ยต้องการข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วทางทางอนุกรรมธิการเนี่ยไม่สามารถตอบได้นะครับเอ่อ
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงครับ
คือคุณอัครเดชพอจะยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพได้ไหมคะ
ว่าสิ่งที่ชุดใหญ่ต้องการให้กลาโหมหรือว่ากองทัพเรือชี้แจง
ไม่ว่าจะเป็นโดยตัวบุคคลหรือเอกสารเนี่ยที่ที่อนุชี้แจงเองไม่ได้เนี่ยเช่นอะไรคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคนะครับแล้วก็ข้อมูลความจำเป็น ตัวเลข
แล้วก็ข้อมูลในเรื่องของของส่วนรายละเอียดต่างถ้าทางกรรมธิการที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมกับอนุกรรมธิการ
มีข้อสงสัยแล้วทางอนุกรรมธิการไม่สามารถตอบได้เนี่ย
ก็ต้องให้ตัวแทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นต้นเรื่องเนี่ยหน่วยรับงบประมาณมาชี้แจงเองครับ
ค่ะเรียนถามแบบนี้ค่ะ คงไม่สามารถตอบทุกอย่างได้
เข้าใจค่ะแต่แต่ที่ฉันถามแบบนี้ค่ะคือว่าสิ่งที่ควรจะมีตั้งแต่ชุดเล็กพิจารณาแล้วออกมติมาเป็นห้าสี่เนี่ย
มันไม่ควรจะครบถ้วนอยู่แล้วเหรอคะมันจะต้องมาเพิ่มในชุดใหญ่อีกเหรอคะ
ถูกต้องครับต้องชุดใหญ่ครับต้องเป็นต้องเป็นผู้พิจารณาสุดท้ายก็คือชุดใหญ่ครับ
แล้วอนุจะมีแล้วอนุจะมีมติทำไมคะ
อนุก็มีมีมติในส่วนที่ไม่เป็นคืออย่างนี้ครับในกรณีที่อนุกรรมธิการเนี่ยพิจารณาแล้ว
แล้วตรงไหนที่ไม่เป็นปัญหา กรรมธิการชุดใหญ่ไม่มีข้อท้วงติง
อนุกรรมธิการไม่มีการสงวนความเห็นไว้นะครับแล้วหน่วยรับหน่วยหน่วยรับงบประมาณไม่มีการอุทธรณ์มา
ก็ทางกรรมธิการก็จะปล่อยผ่านให้เหมือนกับวันนี้ในกรณีที่พิจารณา
กรรมการเรื่องกระทรวงศึกษาธิการอนุกรรมการในในส่วนของกลุ่มจังหวัดงบจังหวัดเนี่ย
ที่มีการปรับลดงบประมาณไปเนี่ยถ้าหน่วยรับงบประมาณไม่มีการอุทธรณ์
อนุกรรมธิการไม่มีการส่งความเห็นกรรมธิการห้องใหญ่ไม่มีข้อท้วงติงใดๆเนี่ยก
เราก็ผ่านให้ครับ ฉะนั้นในกรณีที่มีการสงวนความเห็นมีปัญหานะครับ มีข้อสงสัยนะครับ
แล้วก็มีกรณีมีการอุทธรณ์ก็ต้องหยิบยกมาพิจารณาแล้วก็ลงมติในกรรมธิการชุดใหญ่ครับ
ขออีกนิดนึงค่ะคุณอัครเดชคือเพราะฉะนั้นถ้านะคะเรียนถามขอเป็นความรู้นะคะ
คือถ้ามีเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเอกสารรูปแบบใดก็แล้ว
ให้ข้อมูลไม่ครบตั้งแต่ในชุดเล็กหรือเปล่าคะ
ไม่ครับไม่ใช่อย่างนั้นครับบางทีเนื่องจากอนุกรรมธิการเนี่ย
มีการนั่งพิจารณาเพียงแค่สิบคนนะครับส่วนกรรมธิการชุดใหญ่เนี่ย
มีถึงเจ็ดสิบสองคนบางทีกรรมธิการชุดใหญ่เนี่ย
อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างออกไป มีความเห็นที่ที่เป็นประโยชน์
นะครับมีข้อสงสัยมีข้อสังเกตที่เพิ่มเติมมากขึ้น
คุณจอมขวัญก็ต้องเข้าใจว่าสิบคนก็สิบความคิดเจ็ดสิบสองคนก็เจ็ดสิบสองความคิดค่ะ
ฉะนั้นการที่กรรมธิการชุดใหญ่ที่มีจำนวนมากกว่า
อาจจะมีข้อสงสัยข้อคิดเห็นคำถามเพิ่มเติมก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ค่ะตกลงแล้ว ค่ะ จะต้องจะต้องมีเพิ่มเติมได้ครับ
ตกลงแล้วมติที่ออกมาจากชุดเล็กเนี่ยนะคะไม่มีผลว่าจะเป็นการล็อกมติของชุดใหญ่ใช่ไหมคะ
ไม่มีครับอ่าครับเพราะฉะนั้นแปลว่าเรียนเข้าใจถูกไหมว่า
สมมุตินะคะว่าถ้าชุดใหญ่โหวตกันแล้วบอกว่าไม่ซื้อเรือดำน้ำ
มันจะมีผลไปที่รัฐบาลหรือมันจะมีผลไปที่กองทัพเรือว่า
อาจจะเลื่อนหรืออาจจะเลิกซื้อเรือดำน้ำได้เหรอคะ
คืออย่างนี้ครับในกรณีถ้าสมมุติว่าในกรณีสมมุติว่าเราโหวตกัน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
คือในกรณีโหวตกันเนี่ยนะครับเกิดสมมุติว่าเสียงมากกว่า
ไม่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้งบเงินงบประมาณในการไปไปดำเนินการครับ
ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ต้องไปแก้ไขปัญหาเองนะครับว่า
รัฐบาลจะใช้งบตัวไหนในการไปจัดซื้ออาจจะเป็นงบกลาง
หรืออาจจะไปเจรจากับผู้ขายในกรณีที่ขอชะลอไว้ก่อนนะครับ
อันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับไม่ใช่หน้าที่ของทางฝ่ายนิติบัญญัติ
ต้องไปไปดำเนินการต่อครับเรามีหน้าที่ในการปรับลดงบประมาณ
แค่นั้นเองครับ ถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าเรียนฟังจากคุณอัครเดชนะคะ
เรียนเข้าใจว่าเรียนเข้าใจว่าจริงแล้วเนี่ย
ยังมียังมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในการซื้อเรือดำน้ำได้
ไม่ได้แปลว่าต้องซื้อเซ็นแล้วห้ามเลื่อนห้ามเลิก
เรียนเข้าใจถูกนะคะ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ครับ ขอปิดท้ายค่ะตกลงประชาธิปัตย์
เอาหรือไม่เอาเรือดำน้ำคะ คือเมื่อวานนี้นะครับ
ความชัดเจนก็คือทางพักประชาธิปัตย์ได้มอบหมายให้กรรมธิการ
วิสามัญงบประมาณของพรรคเจ็ดคนเนี่ยนะครับ
ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในเจ็ดด้วยไปพูดคุยกับกรรมธิการในฝั่งรัฐบาล
ขอให้ทางรัฐบาลได้ทบทวนการซื้อเรือดำน้ำ
ซึ่งไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ
จากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ
เป็นสถานการณ์ปัจจุบันทางพรรคเนี่ยขอให้ไปทบทวนชะลอการจัดซื้อนะครับ
ไม่ใช่ยกเลิกนะครับให้ชะลอไปก่อนนะครับ
การชะลอไม่ได้หมายความว่าไปยกเลิกนะครับให้ชะลอ
นั้นให้ไปทบทวนนะครับ ทีนี้เมื่อถ้ารัฐบาลทบทวนแล้วดึงเรื่องออกไปก็จบ
แต่ถ้าไม่ไม่ยังดึงดันที่เอาเข้ากรรมธิการเจ็ดคนของพักนะครับ
ก็มีท่าทีไม่สนับสนุน ต้องเรียนนะครับว่ามีท่าทีไม่สนับสนุน
คำว่าท่าทีไม่สนับสนุนไม่ได้หมายความว่าโหวตสวนนะครับ
คือเราไม่ยกมือให้เพียงแต่อาจจะงดออกเสียงหรือเราอาจจะวอล์กเอาท์หรือเราอาจจะไม่เข้าร่วมประชุม
หรือเราอาจจะโหวตสวนก็ได้นะครับคำว่าไม่สนับสนุน
ฉะนั้นเราก็ต้องรอดูข้อมูลของทางอนุกรรมธิการที่จะมาชี้แจง
รอดูข้อมูลของกองทัพเรือตัวแทนของกระทรวงกลาโหมที่จะมาชี้แจงครับ
อันนี้เรายังตอบไม่ได้ว่าเราจะลงมติเป็นอย่างไร
แต่แน่นอนมติของพักเนี่ยชัดเจนว่าเรา มีท่าทีไม่สนับสนุน นะครับ